อะมีความสุขให้มันสุดต้องกินอะไรที่มันอร่อย

เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวจะพาไปที่อีสานขอนแก่น

ไปเจอกับร้านนี้บอกเลยว่ามันจะเย็นชุ่มฉ่ำใจ
เพราะว่าของอร่อยที่นี่รออยู่
นี่พาไปร้านนี้ ร้านเชงเชงขอนแก่น
เชงเชงขอนแก่นอยู่ภายในตลาดโต้รุ่งร่วมจิตนะครับ
อยู่ไหนอะด้านหลังบ้านพักผู้พิพากษาและอายการจังหวัดขอนแก่นนั่นเอง
รู้จักกันเป็นอย่างดีคนเนืองแน่นเลยล่ะครับ
ลูกค้าที่ชื่นชอบขนมหวาน ที่ทานแล้วชื่นใจ

ทุกเพศทุกวัยเขามาที่นี่

เยอะมากกว่ายี่สิบเมนูคุณชิสา มากจริง
ก็ไปถามเจ้าของร้านเชงนะฮะก็คือน้องโอปอล์
น้องโอปอลวัยยี่สิบสี่ปี

ไอ้คำว่าเชงเชงเนี่ย เชงเชงมันแปลว่า จีนเม็ดบัว

ใส ใส ใสอะไรคะ

ใช่สายอยู่ไหนอยู่สายอยู่สาย

แต่ที่เห็นอยู่เนี่ยคือน้ำแข็งใส

ก็ใสก็เหมือนน้ำแข็งใสนั่นแหละ
ก็เปิดความอร่อยให้กับลูกค้ามาทานมากกว่ายี่สิบปีแล้วนะร้านนี้

ต่อจากอาม่าอากงอาซิมอา

เป็นผู้ก่อตั้งกิจการมาตั้งแต่เริ่มต้น
แล้วเธอเป็นรุ่นที่สามที่สืบทอดต่อกันมา
เอาล่ะอะไรที่มันเป็นทีเด็ดของที่นี่
คุณเห็นเต้าถึงรากบัวจีนหรือไม่
ถ้วยนี้ใช่ไหมคะ ทานมากเลยอะ รากบัวจีนของเขา
เป็นรากบัวจีนที่ใหญ่มาก

โอ้โหยังกับรากต้นโพ
เนี่ยนะเนี่ยนะโอ้ชิ้นใหญ่จริง คุณดูดิมันเริ่มเทิมเลย
น่ากินน่าทานไหมเล่า เรียกได้ว่าใครมานี่ต้องสั่งนะ น่าทานค่ะ
เต้าหวยหรือว่าเต้าทึงเนี่ยที่นี่อร่อยระดับต้นเลยล่ะครับ
แล้วยังมีอีกมากมายหลายเมนูให้เลือกสรรอย่างเช่น
เต้าหวยน้ำขิง แปะก๊วยน้ำเต้าหู้ หรือว่าสลิ่มกะทิสด จ้ะ นะคะ
คือไปดูเอาเหอะคุณอยากได้อะไรที่ใส่ลงไปเขาจัดให้ได้หมด

นี่ครับคุณผู้ชมครับใครสนใจลองแวะกันไปร้านเชงเชงขอนแก่น
อยู่ที่ตลาดโต้รุ่งร่วมจิตตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
จะเปิดให้บริการทุกวันนะครับตั้งแต่เวลาเที่ยง
ยาวไปจนถึงสี่ทุ่มเลยทีเดียวนะจ
ว้าว โอ้ย โอ้โหพุษาจีน ผมชอบนะพุษาจีน
เห็นทีไรแล้วแบบมันแบบว่าอยากเคี้ยวอยากกิน
หวานฉ่ำนะ หนึบนะโอ้โห
คนชอบนะเมนูพวกเต้าทึงอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็คือพวกแปะก๊วยหรือว่ารากบัวจีนมันแบบว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายด้วย
สามารถทานได้นะคะยังไงใครมีโอกาสแวะเวียนก็ไปกันได้

น้ำแข็งใสใส่ถ้วยนะจ๊ะ ใช่แล้วค่ะ